การเมืองไทยนะฮะค่ะสุดสัปดาห์ก็ร้อนค่ะ
เพราะว่ามันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นมาค่ะ ค่ะ มีคนไปยื่นเรื่องเอาไว้
นะฮะเพื่อขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยตีความหน่อยว่า
ย้อนไปเมื่อสิบเก้ากรกฎาคมจำได้ใช่ไหมครับ
วันนั้นนัดโหวตเลือกนายกรอบที่สองของที่ประชุมรัฐสภา ค่ะ
ก็มีการหยิบยกขึ้นมาว่าเอ๊ะการเสนอชื่อคุณพิธา
ขึ้นมาอีกครั้งนึงเนี่ยมันเป็นยติซ้ำหรือเปล่า
แล้วต้องลงมติกัน ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย ค่ะ
เสียงส่วนใหญ่มองว่าเป็นการเสนอยัตติซ้ำ

ขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด
แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ศาลวันนั้นวันพุธนะ
มีการประชุมแล้วก็มีคำสั่งให้คุณพิทา
ปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้ก่อนนะฮะแต่มันเป็นคนละประเด็นนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าการการเสนอชื่อมาโหวตซ้ำไม่ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะ
ทุกผู้ชมครับมีนักวิชาการอิสระนะครับชื่อนายพรชัยเทพปัญญา
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะ เป็นอาจารย์คณะนวัตกรรมสังคม ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
นายบุญส่งชะเลธรนะครับได้ส่งหนังสือร้องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับหลังผลประชุมรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคม
เพื่อขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยว่า
การที่ที่ประชุมรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคม มีมติว่าการเสนอชื่อนายพิธา
เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาลงมติเลือกเป็นนายกตามข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
เป็นการเสนอยัตติซ้ำเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิและเสรีภาพ
ตามที่รัฐธรรมนูลคุ้มครองไว้หรือไม่
และหากสารรัฐธรรมนูลรับคำร้อง ก็ขอให้มีคำสั่งไปยังที่ประชุมรัฐสภา
ให้ยุติการโหวตเลือกนายกออกไปก่อนจนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ซึ่งนัดครั้งที่สามคือพฤหัสนี้นะ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากรับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แถลงนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทกีรบกฤษธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แถลงผลการพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับบอกว่าประเด็นนี้เนี่ย
ผู้ร้องร้องเรียนมาทั้งหมดสิบเจ็ดคำร้องนะครับ ซึ่งได้ประชุมหารือกันแล้ว
แล้วก็เห็นชอบร่วมกันว่าจากการพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องเรียน
เห็นว่ารัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหนึ่งในสามของอำนาจอธิปไตย
รัฐสภาจึงถือเป็นหน่วยงานซึ่งใช้อำนาจรัฐ
หากการกระทำของรัฐสภาไปละเมิดสิทธิเสรีภาพย่อมถูกตรวจสอบได้

เพื่อป้องกันความเสียหายที่ยากแก่การเยียวยาในภายหลัง
แล้วคำร้องคำขอก็อยู่ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไข
ที่สามารถส่งให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาได้
เพราะฉะนั้นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
จะส่งเรื่องไปยังสารรัฐมนุนวินิจฉัยนะครับ
และระหว่างนี้เนี่ยก็จะขอให้ชะลอการโหวตเลือกนายกไว้ก่อนด้วย
บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีออกไปก่อน จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย

จะส่งคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูลวันพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม
แล้วปกติทุกวันพุธสารรัฐมนุนท่านจะประชุมกัน

ถ้าเกิดวันนั้นมีมติในการรับเรื่องเอาไว้แล้วก็สั่งให้ชะลอก่อนเนี่ย
ก็ต้องนี่แหละฮะยี่สิบเจ็ดก็อาจจะโหวตไม่ได้
ค่ะ น่าสนใจนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องรอดูก่อนด้วยว่า
สารรัฐธรรมนูลท่านจะรับหรือไม่รับ
คือต้องรอดูขั้นตอนแรกก่อนด้วยนะคะ
และถ้ารับแล้วเนี่ยจะมีคำสั่งไปยังสภา
ให้เลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไป
กว่าจะมีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลหรือไม่
นักวิชาการโดยเฉพาะด้านกฎหมายนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในสภามันทำให้สอนกฎหมาย
นิสิตนักศึกษาในอนาคตยากมากเลยนะ
ข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูลหรือ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสารรัฐธรรมนูลรับเรื่องและมีคำวินิจฉัยออกมา
มันจะชัดแล้วว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะคะ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นบรรทัศน์เลยนะคุณผู้ชม

ทีนี้ค่ะล่าสุดมีคณาจารย์ทางด้านนิติศาสตร์นะคะ
คนลงนามร่วมกันเห็นไม่เห็นด้วยกับมติของสภา
คืออาจารย์ปริญญาเคยมาออกรายการกับเราใช่ไหมคะ
อาจารย์ก็พูดเลยว่าผมสอนกฎหมายยากเลยหลังจากนี้
ทำไมข้อบังคับการประชุมมันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูลหรืออย่างไร
อาจารย์นิติศาสตร์หลายท่านก็มองแบบนั้นไง
ก็เลยทำเป็นเนี่ยเป็นเอกสารออกมารวบรวมรายชื่อส่งให้สภา
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กแถลงการจาก หนึ่งร้อยสิบห้า คณาจารย์นิติศาสตร์ สิบเก้า สถาบัน
ไม่เห็นด้วยค่ะกับมติของสมาชิกรัฐสภา
ที่ยกข้อบังคับการประชุมอยู่เหนือรัฐธรรมนูล
ทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิมได้
ให้เหตุผลเอาไว้ในเอกสารนี้ ห้า ข้อนะคะ
เหตุที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด กำหนดว่า
ยัตติที่ตกไปแล้วไม่ให้เสนอซ้ำอีก
เพราะการเสนอยัตติเนี่ยใช้เสียงสอสอเพียงแค่สิบคน
ข้อบังคับการประชุมสภาเลยกำหนดเอาไว้แบบนี้
เพราะไม่อยากให้เสนอยติซ้ำมากจนเกินไป

แต่อาจารย์ปริญญาบอกว่าต้องสังเกตตรงนี้
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถูกบรรยัติในรัฐธรรมนูลเป็นการเฉพาะ
ว่าต้องมีเสียงรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
งั้นหมายความว่าต้องใช้เสียงสสห้าสิบคน
มันต่างจากญัตติแหละตรงนี้มันต่างกันแล้วนะคะสองค่ะ
รัฐธรรมนูลไม่ได้ห้ามเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิม
ดังนั้นการที่รัฐสภาลงมติ ให้เสนอชื่อคนเดิมได้แค่ครั้งเดียว
เป็นการเอาข้อบังคับการประชุมมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูล
ซึ่งไม่อาจกระทำได้หรือไม่
รัฐธรรมนูญมาตราห้าบัญญัติเอาไว้ว่า
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บนบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด
ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลถือว่าบทบัญญัติหรือการกระทำนั้น
เป็นอันใช้บังคับไม่ได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากรัฐสภาตีความข้อบังคับของตนเองขัดต่อรัฐธรรมนูล
ทั้งทั้งที่ข้อบังคับการประชุมสภาอยู่ในลำดับชั้นที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูล
คือกฎหมายจะมีลำดับชั้นใช่ไหมคะรัฐธรรมนูลคือสูงสุด
อาจารย์บอกว่าข้อบังคับในการประชุมรัฐสภาเนี่ยโอ้โหมันต่ำกว่ารัฐธรรมนูญหลายลำดับชั้นเลย
ทำไมถึงตีความในการประชุมกันแบบนั้น
การลงมติของรัฐสภาไม่ได้ส่งผลแค่นายพิธาและพรรคก้าวไกล
แต่มันเป็นบรรทัศน์อาจารย์ใช้คำนี้ค่ะ
มันกลายเป็นบรรทัศน์ที่ผิดพลาดของรัฐสภา
ใช้เสียงข้างมากตีความให้ข้อบังคับการประชุมของตนเอง
ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ซึ่งคณาจารย์นิติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบห้า คน
เห็นว่ามตินี้เป็นการเอาการเมืองอยู่เหนือหลักกฎหมาย
ขัดต่อรัฐธรรมนูลอันเป็นกฎหมายสูงสุด
ส่งผลไปถึงการสอนนิติศาสตร์ที่จะยาก

ยกเลิกมติดังกล่าวนะคะ

และมีคำวินิจฉัยอย่างไรมันก็จะยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เพราะถ้าส่งไปสภาแล้วให้เขายกเลิกเลยเขาคงจะไม่ยกเลิก
ใช่ค่ะแต่ก็มีนักวิชาการหลาย หลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าคือสิ่งที่ลุ้นแรกเลยว่าศาลจะรับไหม สารรัฐธรรมนูญ
ก็เพราะว่าเรามีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ

เพราะมันมีข้อระเบียบข้อบังคับเรื่องการวินิจฉัย
การลงมติที่เสร็จสิ้นไปแล้วของรัฐสภาตรงนี้ใช่ไหม
ว่ามันจะเป็นที่สิ้นสุดไปหรือยัง
การเมืองน่าสนใจมากจริงในช่วงเวลานี้